ขออภัยนะคะคือไส้ทะลักออกมากองข้างนอก ครับ
คือถูกฟันที่แขนด้วยนะคะคือหลายจุดมากนอนตายจมกองเลือดอยู่อะค่ะ

เป็นคอนโดมิเนียมถนนรามคำแหงสองเขตประเวศ

คนที่ก่อเหตุน่าจะคนนี้แหละ
นายภูเบศเมืองโคตรอายุ๔๒
เป็นเจ้าของร้านขายของที่แบบ

ร้านอยู่ตรงที่จุดเกิดเหตุแล้วก็อยู่แถวนั้นด้วย

อยู่ตรงนั้นในช่วงเกิดเหตุ

จะนำตัวไปสอนออุดมศุกร์
แต่คุณผู้ชมลองดูนะจังหวะนี้นี่นะ
ตำรวจจะไปเชิญตัวออกมาใช่ไหมคะคือเขาก็อยู่กับภรรยาภรรยาไม่รู้เรื่อง
คือตำรวจไปถึงหน้าห้องแล้วนะจะเอาตัวไปโรงพักนะ
เดินไปหยิบกล้วยมากินลูกนึง
เอาสร้อยพระมาสวมคอสองสามเส้น
เนี่ยเนี่ยดูสิคะเดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่ตำรวจมาเคาะเรียกที่หน้าห้อง
แล้วก็จะนำตัวไปโรงพักกันหน่อยค่ะ
ดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ อะผมก็ทำตามที่พี่เขามาเชิญไปโรงพัก นี่เวลาเดี๋ยวนาฬิกาก่อนนะ ผมก็ต้องไลฟ์สดของผมนะครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ พี่
เขามาเชิญผมไปโรงพัก สด
นี่คือตำรวจรออยู่หน้าห้องนะ ยังเดินกินกล้วย
แล้วแยกสอบค่ะ นายภูเบศสารภาพค่ะ ครับ
มีดแทงนายอาธรณ์ผู้เสียชีวิตจริง
ก่อนเกิดเหตุคือตัวผู้เสียชีวิตเขานั่งดื่มเหล้า

นายภูเบศขี่สกุตเตอร์ไฟฟ้าผ่านมาจะเข้าไปปิดร้าน
เขาอ้างว่านายอาธรณ์เดินตามมาเพื่อที่จะชิงสกุตเตอร์

มันก็เลยบานปลายไปถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
นายภูเบศคว้ามีดที่พกติดตัว
แล้วก็จ้วงแทงนายอาธรณ์จนเสียชีวิตนะคะ
แต่นายภูเบศบอกว่ามันเป็นการป้องกันตัว
นายอาธรณ์ผู้เสียชีวิตไปหาเรื่องเขาก่อนจะไปแย่งสกูตเตอร์เขา ครับ
หลังก่อเหตุกลับเข้าไปในร้านของตัวเอง
เปิดประตูหลังร้านหลบไปอยู่บนห้องพัก
จนตำรวจไปเคาะห้องอะค่ะแล้วก็พาตัวไปโรงพักอะค่ะ
นี่นะคะคือลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ซอยรามคำแหงสองแยกเจ็ดค่ะมันจะมีซอยเล็กเป็นตรอกแบบนี้ค่ะ
ก็มีกล้องวงจรปิดของร้านค้านะคะ ช่วงประมาณสามทุ่มสามสิบแปดนาที
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นว่านายภูเบศนะคะ
สกุตเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปในซอยตรงนี้จริงนี่นะคะ
แล้วก็พ้นกล้องไปสักพักหนึ่งนายอาธรณ์ผู้เสียชีวิต
เดินตามเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ตามเข้าไปด้วยสักประมาณสองสามคนได้ เนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุเข้าไปก่อน แล้วจะมีผู้เสียชีวิตตามเข้าไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนวิ่งย้อนออกมาหน้าตาตื่นย้อนออกมา
ก็น่าจะมีเหตุการณ์แทงกันตายเกิดขึ้นแล้ว
จากการสอบถามในจ้างของนายอาธรณ์ผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาก็บอกว่าคือถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าเขากับเพื่อนเนี่ยก็นั่งกันอยู่ฝั่งตรงข้ามตรอกที่เกิดเหตุ
วิ่งเข้าไปดูคือคนที่วิ่งเข้าไปคือวิ่งเข้าไปดูเพราะว่าได้ยินเสียงโครมคลาม
แล้วพอเข้าไปในตรอกตรงนั้นแล้วเนี่ยเห็นนายอาธรณ์นอนจมกองเลือดไปแล้วอะ
เหมือนแบบกำลังจะหมดลมแล้วก็พยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
คือก่อนที่นายอาธรณ์จะเข้าไปตรงนั้นก็ไม่ได้มีการบอกอะไรนะคะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ดื่มเยอะจนเมาไม่ได้สติอะไรด้วยนะคะ
นายอาธรณ์ก็ไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรกับผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้สนิทกันเพิ่งรู้จักกัน
ตัวในจ้างคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงกลางวัน
ก็ยังไปซื้อของร้านยี่สิบบาทของนายภูเบศผู้ก่อเหตุอยู่เลย
นายภูเบศก็ไม่ได้มีท่าทางไม่พอใจลูกน้องของเขามาก่อนเลยนะ
เสียใจมากที่ลูกน้องคนดีต้องมาตายแบบนี้
ทำงานกันมาตั้งห้าปีไม่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีหรือมีปัญหากับใครเลย
มีคนที่เห็นในการเขาบอกว่าวิ่งเข้าไปในร้านยี่สิบบาท นะครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร
ขึ้น ขอยืมขี่รถสกูตเตอร์ขโมยรถอันนี้ข้อเท็จจริง
อันนี้ไม่แน่ใจแต่เรื่องขโมยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วจะขโมยของเป็นไปไม่ได้
แต่เราไม่รู้เหตุการณ์ว่าก่อนหน้าที่เกิดเหตุ
เขาทะเลาะวิวาสอะไรกันเราไม่รู้

แต่ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้สนิทกัน ไม่ได้สนิท

เพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตก็พูดเหมือนกับนายจ้างเลยค่ะ
บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ตัวผู้เสียชีวิตจะไปขโมยสกูตเตอร์ของผู้ก่อเหตุนะคะ เห็นบอกให้สัมภาษณ์ว่าบุกขโมยรถก็เลยป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง

ไม่ไม่อยู่แล้วเป็นข้อ
มันเงียบแหละ
ผิดกันอย่างเงี้ยอารมณ์ชั่ววูบผมว่า แต่เรื่องแทง
จ่ายเว่มาเนี่ยแหละพวกเขาเนี่ยแหละเว่มาแล้ว

ใช่ไหมล่ะทำเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในไงแล้วก็ออกไป

ก็นี่แหละเราก็มีไม่
ไม่ไม่ได้ได้เสียงเลยนะทะเลาะกัน
วันนี้ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็ไปขอโทษ

ผู้ชมครับ เดี๋ยวดูนะฮะช่วงที่ไปขอโทษกันนะครับ ใช่มันไม่ใช่ป้องกันตัวต่อให้ทะเลาะวิวาทอะเขาตายอะ
ที่เดียวกันนะพี่ เดินมาคุยกันได้ ไม่มีทางพี่
กันตัวนะพี่ร่างกายเขาใหญ่กำยำคือตัวใหญ่กว่าออฟ
อีก ไม่มีทางที่จะสู้ไอ้ออฟนี้ได้ ใช่
สู้ได้อยู่แล้ว แล้วทำไมต้องทำ

นี้อะ พี่ก็พี่ก็ไม่รู้ไง ไม่เราเราไปว่าพี่เมย์ไม่ได้หรอก พี่เมย์ไม่รู้เรื่อง ไม่ไม่ผมอยากฝากบอกพี่เมย์ไว้เฉย พี่ผมไม่ได้ว่าอะไร พี่เขาแค่อยากมาขอโทษแหละ นี่หนูพวกหนูไม่โกรธเลยพี่เมย์เลยจริงๆ

ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เลย

จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับครูเบสเลย

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เมามา

เขาก็รักของเขากำลังจะเก็บสกูตเตอร์

พี่ภูเบศก็บอกว่าไม่ไม่ให้เล่น

ครอบครัวก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

ก็บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เมื่อต้นตำรวจแจ้งข้อหานายภูเบศ

ข้อหาพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ

ปฏิเสธในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ในการดำเนินคดีแล้วก็จะส่งตัวฝาก
ขังต่อสารอาญาพระขนงในวันพรุ่งนี้ค่ะ